เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
หนองคายมีอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนท้ายกันนะครับ
ทำให้รถกระบะคันหน้าเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกสี่คน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดซากรถกระบะอิซูซุ
ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต หลังเกิดอุบัติเหตุชนกับรถกระบะอิซูซุสีขาวบนถนนสายพลพิสัยบึงกาฬในพื้นที่บ้าน
กลุ่มพัฒนาตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถกระบะสีแดงได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนนางอุสาพุทธวงศ์อายุ ห้าสิบหก ปี และนางเพ็ญศิลป์เทพาอายุ ห้าสิบสาม ปี
ภรรยาและญาติเสียชีวิตติดภายใน
ขณะที่รถกระบะสีขาวคู่กรณี

และยังมีวัยรุ่นหญิงคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บด้วยอีกหนึ่งคน
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะทั้งสองคันขับตามหลังกันมาอยู่เลนขวา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะสีแดงคันหน้าชะลอเตรียมกลับรถเข้าหมู่บ้าน
รถกระบะอิซูซูสีขาวที่ขับตามหลังมาจึงเบี่ยงออกเลนซ้าย
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมา
แล้วชนท้ายรถกระบะคันหน้าอย่างจังจนเสียหลักพลิกคว่ำ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บดังกล่าว
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายจนะสงขลา
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนจโหนงอำเภอจนะจังหวัดสงขลา

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาจากซากรถ
และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
โดยก่อนเกิดเหตุรถเก๋งกำลังขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสงขลา

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะขับสวนเลนมาพอดี
คนขับจึงแตะเบรกทำให้รถเก๋งเสียหลักหมุน
แล้วถูกรถกระบะชนเข้าที่บริเวณด้านท้ายรถอย่างจัง

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายบ้านผืออุดรธานี
ในพื้นที่บ้านหนองกุงตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ที่เกิดเหตุพบนายบุญเทียนชันติโกอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
โดยมีรถเก๋งนิสันมาร์ชสีแดงคู่กรณีจอดอยู่

ผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนมาข้ามเลนมาชนหน้ารถเก๋งอย่างจัง
ก่อนที่ทั้งคนทั้งรถจักรยานยนต์จะกระเด็นไปไกลเกือบ สามสิบ เมตร
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนร้านค้า
ริมถนนสายนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ มุ่งหน้าท่าตูม
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาวพุ่งชนร้านค้าข้างทางพังยับเยิน
ข้าวของเครื่องใช้ภายในร้านได้รับความเสียหายตกกระจัดกระจาย
นอกจากนี้ยังพบรถเก่งที่จอดอยู่ภายในร้านถูกชนได้รับเสียหายอีกหนึ่งคัน
ส่วนคนขับรถกระบะอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะคันดังกล่าวขับแข่งกับรถยนต์อีกคันมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนร้านค้าอย่างจัง
ซึ่งทรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งแสนบาทได้รับความเสียหาย
ที่จังหวัดยะโสธรเกิดอุบัติเหตุบนถนนแจ้งสนิท
ใกล้กับปากทางเข้าบ้านค้อเหนือตะบนค้อเหนืออำเภอเมืองยะโสธร
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่สองคัน
ใกล้กันพบนายกฤตการทิมาชัยอายุสิบแปดปี
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งเสียชีวิตอยู่กลางถนน
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสองคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปพบรถกระบะนิสันจอดอยู่ไหลทางท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองยะโสธร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียจึงจอดตรงไหลทาง
และลงไปส่องไฟฉายเตือนรถที่ขับตามหลังมา
แต่ระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันตีคู่กันมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่รถผู้ตายจะพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างแรง
แล้วเฉียวรถจักรยานยนต์อีกคันจนล้มลงกลางถนน
และมีรถสิบล้อขับมาทับซ้ำจนเสียชีวิต
มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่กลางเมืองสงขาช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ชายคนหนึ่งใช้ด้ามปืนตีศีรษะภรรยาจนบาดเจ็บศีรษะแตก
ก่อนจะพาขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อจะหนีตำรวจนะครับ
ระหว่างทางได้ยิงใส่ตำรวจด้วยนะครับ
แต่ว่าถูกตำรวจยิงสวนจนทำให้เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา
ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุให้ไประงับเหตุ
สามีภรรยาทะเลาะกันในบ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองสงขลา
เมื่อสายตรวจรถจักรยานยนต์ได้ขี่รถไปตรวจสอบนะครับ
เมื่อขี่รถไปถึงพบว่านายอนุรักษ์ทองคำอายุสามสิบหกปี
ขี่จักรยานยนต์สวนตำรวจออกมา
มีภรรยาที่บาดเจ็บนั่งซ้อนท้ายในสภาพเลือดอาบใบหน้า
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ด้ามปืนตีที่ศีรษะ
ขณะนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ
ในขณะที่ตำรวจกำลังขี่รถไล่ตามเพื่อรองับเหตุ
นายอนุรักษ์ได้ใช้ปืนคาบินยิงใส่ตำรวจหนึ่งนัดครับ
แล้วกระสุนก็ไปถูกสิบตำรวจรีอัธชัยนพประดิษฐ์
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองสงขลา
ที่นั่งอยู่ด้านหลังรถที่ซ้อนท้ายนะครับ
กระสุนเข้าที่บริเวณด้านหลังพอดีตอนที่พยายามเอี้ยวตัวหลบ
แต่โชคดีที่สิบตำรวจรีอัธชัยสวมเสื้อเกราะกันกระสุน
จึงไม่ได้รับอันตรายแต่จักรยานยนต์สายตรวจของตำรวจ
ที่มากันสองนายล้มลงครับ ระหว่างนี้สิบตำรวจตรีอัธชัย
แม้จะถูกยิงแต่ได้ชักปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัด
เพื่อให้นายอนุรักษ์ยอมหยุดรถแล้วก็วางอาวุธปืน
แต่นายอนุรักษ์ยังหันปากกระบอกปืนทำท่าจะยิงใส่ตำรวจอีก
จึงถูกยิงสวนออกไปอีกหนึ่งนัด ซึ่งนัดนี้กระสุนเข้าที่หน้าท้องของนายอนุรักษ์
ได้รับบาดเจ็บจักรยานยนต์ล้มลงกลางถนนใกล้ๆกับจุดที่ตำรวจรถล้ม
ส่วนนางสาวกัญญาวีเขียวชะอุ่มภรรยาซึ่งถูกตีที่ศีรษะบาดเจ็บ
ก็ล้มลงด้วยนะครับทั้งสองคนถูกควบคุมตัวนะครับ
โดยได้รับการช่วยเหลือนะครับสำหรับภรรยาส่วนฝ่ายสามีถูกควบคุมตัว
โดยนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่นะครับแต่นายอนุรักษ์เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เนื่องจากกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าท้องพอดี
ภูมิกับการสพเมืองสงขลาระบุว่าคดีนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แม้ว่าฝ่ายตำรวจจะถูกยิงใส่ก่อนก็ตามแล้วก็เข้าข่ายของลักษณะการป้องกันตัว
ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปในทางคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการวิสามันฆาตกรรม